ส่วนใหญ่ดาวให้ แต่ถ้าสมมุติเป็นแฟน เธอเราเป็นแฟนกันเราก็พร้อมจะผ่อน ผ่อนให้ด้วย

อ้าวฉันบ้าอะมิ้น
ผ่อนเดือนละสองฉันว่าโอเคมันคือความสุขใจ มันปก อ่าอ่า

ถูก ไปแล้วก็ไปรับสิหนู แต่ข้อต่อไปแม่ทำได้ไหม

ตลอดระยะเวลาที่คบกันมาหกปี
ส่งเสียค่าเรียนให้หมดเลย
เอ๊ะไปขอทุนเรียนฟรีจากมหาลัยอะไรบ้างครับ
พี่เอเขาทำงานหาเงิน ไม่มี

ขอโทษตามมหาลัยเขาจะมีทุนดาราเธอ

แล้วฟรองก์เคยบอกว่าถ้าเลิกกัน
ฟรองก์ยินยอมที่จะเปลี่ยนสัญญากรรมสิทธิ์
ทีนี้พี่เอกบอกว่า ไม่รู้ไม่เคยไปนอนกับเขา

เรื่องบ้านไม่รู้แต่ว่าเรื่องรถมันมีเอกสารออกมาจริงว่า
ต่อจนหมด แล้วพอผ่อนหมดแล้วปุ๊บเนี่ยฟรองก์อะต้องโอนกรรมสิทธิ์ชื่อรถที่เป็นชื่อฟรองก์อะคืนมาให้พี่เอ อันนี้มีลาย ลักษณ์อักษรอยู่ ไม่ไม่รถรถรถ รถ บ้านนี่ ไม่รู้แต่ว่ารถมันมีเอกสาร สัญญาอืม หนูอีกสามสิบปีเลยนะ บ้านอ๋อรถ อีกสี่ห้า ปี แต่เขา
โอเค มึงอยู่ไหนอ๋อกูอัดรายการทอล์กทะลุ
ไม่ใช่รายการอะไรนะของเมื่อก่อนช่องสามที่ทำกับหมอช้างอะ อ๋อ

ขนรูปมาใหญ่เลยให้หมอช้างว่ะ
เปลี่ยนฮวงจุ้ยยังไงให้ผัวกลับมา

ต้องเข้าไปอ๋อฉันเข้าบ้านไม่ได้ ก็กู ทำไมอะ อ้าวทำไมอะ
แต่ทำเดี๋ยวก่อนนะจะต้องเข้าบ้าน
จิ้งจกทักนั่นแหละ เสร็จปุ๊บพี่เอ๊บอกว่าพี่

การย้ายของออกจากบ้านเนี่ยหกสิบวันคือสองเดือน

สิ่งที่พี่เอ๊จะออกจากบ้านได้มีแค่

ห้ามเอาเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้อะไรเด็ดขาด

ที่ไม่ให้พวกเข้าของเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า

เสียหายมากพอแล้วหรือยังไง เรื่องข่าวเรื่องอะไรตรงนี้เสีย

คุณเอ๊มีสิทธิ์ที่จะเอาของออกจากบ้านไป

ทุกอย่างเป็นคนดาวน์และเป็นคนผ่อน

เขายึดเฉพาะที่ดินกับตัวบ้านของในบ้านไม่ใช่หรอกเพราะว่า
ของในบ้านเป็นกรรมสิทธิ์ ไม่ไม่ นางปล่อยยึดแล้วเหรอเธอ

สาเหตุที่คืนรถช้าเนี่ย
เพราะว่าใช้เวลาในการย้ายที่อยู่หาบ้านหาที่อยู่ใหม่ติดงานก็เลยคืนช้า
และประเด็นเรื่องที่ไม่ผ่อนรถต่อมันมีประเด็นเรื่องไม่ผ่อนรถต่อด้วย

ทั้งที่ในสัญญาระบุเอาไว้แล้วว่า
วันที่เลิกกันเขาทำสัญญาคู่กันเซ็นลายเซ็นคู่กันไว้ว่า
ฟรองก์ต้องคืนกรรมสิทธิ์ให้ แต่ รู้สัญญา

โน เขาบอกประเด็นมันคืออันนี้ อ๋อ

บอกว่าพี่เอ๊บอกว่าพี่เอ๊มีหลักฐานว่าฟรองก์อะ

ก็เห็นว่าเอ๊ไม่มีงานลูกก็เลยอยากหาเงินช่วยไปปั่นบาคาร่าไง อ๋อคือลูกหวังดี

เขาก็เลยไปปั่นกับบาคาร่าหาเงินมาช่วยเหลือ
มาให้พี่เอ อืม โอ้สุดยอด อืม

ก็เขาไม่มีตังค์แล้วหมดเงินหมดตัวไง
แม่ตอบอย่างนี้เหรอ แม่ตอบแบบนี้ คนนั้น

เรียบร้อยกดไลค์ให้บ่อยจังกดตังค์ให้บ้างนะ
สุดท้ายพี่เอ๊ก็สรุปเอาไว้ว่า
สาเหตุที่มีสัญญาเรื่องเอ๊จะผ่อนต่อแล้วจะยกรถให้

ไฟแนนซ์อะเอ๊ผ่อนฟ้องลีเอ๊ผ่อนฟ้องลีอยู่แบบนี้

แล้วอ๋อมีหนี้เพิ่มหนี้หนี้ขึ้นมันเพิ่มขึ้น
มีนั่นเดี๋ยวโดนไม่ค่ะไม่ค่ะแต่เอ๊มีอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ

แล้วสุดท้ายความผิดมันอยู่ตรงไหนไหมเรื่องนี้

แค่เราเราแค่เอากฎหมายเข้ามาครอบ

โอ้เอ๊นั่นอายุห่างกันสาม

น้องยี่สิบห้า น้องยี่สิบห้าเอเท่าไหร่ล่ะ
สามสิบปีไม่ใช่หรือยี่สิบสามสิบสามสิบ
ฉันไปติดเด็กอายุสิบแปดอย่างเงี้ฉันก็ต้องคิดว่าเออ
อย่างน้อยมันก็ยังแบบว่าชื่นใจอีกหลายปีถูกต้องไหมล่ะ

อะถูกว่าสังขารมันก็ต้องดีอีกหลายปี
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องกันในรายการของกระแสเนี่ย
ที่เขามาแบบว่าแฉกันเนี่ยก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือ
มีแบบโทรศัพท์แล้วก็พี่เอ๊เขาจับได้มันรู้สึก
ในโทรศัพท์แล้วฟ้องเขาก็เลยบอกว่าอะเอาโทรศัพท์ผมไปเลย

ตอนนั้นแค่นั้นไม่มี แล้วยังไงอะต่อ
แม่ โอ้ ชวนต้อมรัชนีกรไปตีถึงกาญจนบุรีก็ไปมาแล้ว